กลายเป็นเหตุการณ์ระทึกนะคะผู้ชายคนหนึ่งอายุเกือบห้าสิบปีแล้วค่ะ
มีอาชีพขับรถบรรทุกสิบแปดล้อ
จ้วงแทงภรรยาตัวเองภายในปั๊มน้ำมันที่จังหวัดขอนแก่น
แล้วก็ขับรถหนีไปที่จังหวัดอุดร

พยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นานสองนาน
ไม่ยอมลงจากรถนะคะที่สำคัญจับตัวเองนี่แหละค่ะ

สุดท้ายตำรวจต้องใช้วิธีนี้ในการที่จะจับกลุ่ม

นี่แหละค่ะเห็นไหมคะนั่งอยู่บนรถแบบนั้นเนี่ย
คือที่ตำรวจต้องใช้วิธีนี้เนี่ยนะคะ

เออ กู้ภัยเอ่ยพลเมืองดีเอ่ยค่ะ
เขาต้องทำแบบนี้เนี่ยเพราะกลัวว่าผู้ชายคนนี้
จะเอามีดที่อยู่ในมือไล่แทงคนอื่น
ตำรวจกู้ภัยก็เลยต้องใช้ไม้ทุบทุบไง
ทุบที่มือเพื่อให้มีดหลุดจากมือค่ะ
แล้วก็กรูเข้าไปจับกลุ่มแบบนี้นะคะ
หลังจากที่ถูกจับได้สภาพเป็นเช่นไร
นี่ค่ะสะบักสะบอมแบบนี้นะคะ
เพราะก็ไม่รู้ว่าโดนกี่เท้ากี่หมัดกี่มือนะ
เจ้าหน้าที่ช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้น
สุดท้ายทราบชื่อผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายธีรพัฒน์บุญทิพย์
อายุสี่สิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ธีรพัฒน์ทำไมถึงโดนไล่ล่าจับกลุ่มแบบนี้นี่ค่ะ
ครับ อันนี้คลิปแรกก่อนเลยนะฮะ
เมื่อวานสักประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
คุณผู้ชมดูนะคะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

นายธีรพัฒน์ขับรถบรรทุก๑๘ล้อ
เข้าไปในปั๊มน้ำมันสาขาน้ำพอง
แล้วใช้อาวุธมีดแทงภรรยาของตัวเองภายในรถ
แต่ภรรยาหลบหนีลงมาจากรถได้แล้วก็วิ่งค่ะ
วิ่งไปขอความช่วยเหลือพนักงานของปั๊มน้ำมัน
พลเมืองดีนำภรรยาส่งไปที่โรงพยาบาลน้ำพอง
ต่อมานายธีรพัฒน์คนนี้พยายามขับรถบรรทุกหลบหนี
วนเวียนอยู่ในปั๊มน้ำมันคือหลายรอบด้วยกันนะคะ
ไม่ยอมลงมาจากรถไม่ยอมมอบตัวกับตำรวจ
ขับหลบหนีออกจากปั๊มน้ำมันแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะนายธีรพัฒน์ก็ขับรถจากจุดที่แทงภรรยาเนี่ยนะคะ ใช้เส้นทางถนนมิตรภาพ
มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดอุดรธานีหนีและจากขอนแก่นไปอุดรธานีค่ะ
ตำรวจกู้ภัยขับไล่ล่าติดตามยิงยางรถของนายธีรพัฒน์
เพื่อให้รถเนี่ยมันหยุดแต่นายธีรพัฒน์ยังไม่ยอมหยุดค่ะ
ก็เลยทำให้กระทะรถมันบดถนนไปตลอดทางเลยนะคะ
นี่จังหวะที่มีการไล่ล่ากันค่ะ กระทั่งเวลา สิบเก้า นาฬิกาห้าสิบ นาที ตำรวจสภ.ครับ รถ คันนี้นะ คะ บี เอส เอส น้ำพองค่ะ
ไล่ล่าติดตามรถบรรทุกมาถึงบ้านแม่นนตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ตรงข้ามกับสถานที่ก่อสร้างด่านช่างน้ำหนักกรมทางหลวงได้มีตำรวจทางหลวงค่ะ
นี่จุดนี้นะคะตำรวจทางหลวงตำรวจสพนสูงจังหวัดอุดรธานี
โบกให้รถพ่วงที่นายธีรพัฒน์ขับอยู่บนถนนเนี่ยนะฮะ จอดนะฮะแล้วก็ให้รถพ่วงอีกคันเนี่ยจอดด้วย
เพื่อปิดเส้นทางไม่ให้นายธีรพัฒน์เนี่ยหลบหนีสุดท้ายธีรพัฒน์ขับต่อไปไม่ได้
หนีต่อไปไม่ได้ต้องยอมจำนวนค่ะยอมจอดรถแต่โดยดีนะคะแต่
แม้ว่าจะยอมจอดรถแต่ก็ไม่ยอมลงจากรถค่ะตำรวจเลยคว้ากุญแจรถดับเครื่อง
ทำให้เขาเนี่ยหนีไม่ได้แล้วนะคะนายธิรพัฒน์ต่อรองให้ตำรวจเนี่ยไปนำภรรยา
แล้วก็แม่มาพูดคุยถึงจะยอมลงจากรถผ่านไปสักพักค่ะยอม
ลงจากรถแล้วก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายขึ้น
อย่างที่คลิปแรกที่ได้นำเสนอไปนะคะนี่คลิปนี้แหละค่ะ
ธีรพัฒน์ยอมรับว่า ตั้งใจตั้งใจหลอกภรรยาให้นั่งรถมาด้วย
แล้วก็ใช้มีดแทงภรรยาเพราะแค้นแค้นอะไรธีรพัฒน์
แค้นที่จับได้ว่าภรรยาตัวเองเนี่ยไปแอบมีผู้ชายคนอื่น
ฟังเสียงธิรพัฒน์เล่าหน่อยค่ะ
แบบนี้มันยอมใครไม่ได้พี่ ถ้าจะนะอย่างเมียพี่มีชู้พี่พี่จับได้อะพี่ยอมไหม อะนั่นแหละ
ลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้ ผมบอกเลยจับผมจับได้
นั่นแหละค่ะ ลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้นะคะ
สุดท้ายธีรพัฒน์เขาก็เลยตัดสินใจก่อเหตุแบบนี้นะคะ
แต่มันก็ไม่ใช่ทางออกนะคะเพราะสุดท้ายแล้วตัวเองก็ต้องถูกตำรวจจับกลุ่มนะคะ
ถูกตำรวจจับกลุ่มในที่สุด เห็นไหมคะ ส่วนภรรยาเนี่ยก็บาดเจ็บนะคะ